หลังคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรค ไทยรักษาชาติทสช มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าติดตามเป็นควันหลงตามมา
เรื่องระยะเวลาการตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารสิบปี
เรื่องนี้น่าสนใจครับ เพราะว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเก่าเนี่ยเขียนไว้เลยว่าถ้าพรรคถูกยุบ กรรมการบริหารถูกตัดสิทธิ์ห้าปี
อันนี้เคยได้เห็นมาแล้วใช่ไหมครับตอนพรรค ไทยรักไทยตอนพรรคพลังประชาชนพรรคอะไรต่ออะไรทั้งหลายที่เรียกว่าบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบ
แล้วก็ กลายเป็นประเด็นว่าพอมาถึง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตอนแรกๆเนี่ยมีข่าวออกมาว่าจะดูเดือดกว่าเก่า
คือใครทำผิดถูกยุบพรรค ต้องตัดสิทธิ์ ตลอดชีวิตเราก็เข้าใจอย่างนั้นมาตลอด แต่ว่าพอใกล้ๆจะถึงวันยุบพรรคไทยรักษาชาติ

ธรรมนูลไม่ได้เขียนระยะเวลาไว้ว่าตัดสิทธิ์เท่าไหร่
อ้าวพอไปพลิกรัฐธรรมนูญดูจริงๆด้วยครับ ไม่มีในบทบัญญัติไม่ได้เขียนไว้ว่า ตัดสิทธิ์กี่ปี
พอบทบัญญัติรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ว่าตัดสิทธิ์กี่ปีกี่ปีก็ไปถามหาว่าเออแล้วเจตนารมณ์ของคนร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาว่ายังไง
นักข่าวไปถามสองคน ถามดรชาติชายณเชียงใหม่ ถาม อาจารย์อุดมรัฐอมฤต
ซึ่งเป็นสองในคณะกรรมการร่างรัฐมนูล ท่านก็ชี้ออกมาว่าถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
อ้าว ในรัฐธรรมนูญไม่มีในกฎหมายลูกก็ไม่มี แต่ว่าท่านบอกว่าต้องถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเออเอามาจากไหนยังไง

ตุลาการสารรัฐมนูลก็ตัดสิทธิ์สิบปี
อันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าคนเขียนรัฐธรรมนูญ เขาให้เป็นดุลยพินิจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ว่าแต่ละเรื่องแต่ละกรณีที่ถูกยุบพรรคนั้นเนี่ย มีน้ำหนักมีความหนักความเบายังไงและควรจะตัดสิทธิ์กี่ปี

ในช่วงสิบปีนี้ไปตั้งพรรคไปร่วมก่อตั้งพรรคอะไรไม่ได้ทั้งนั้นกรรมการบริหารชุดนี้ อันนี้รัฐธรรมนูญเขาดักทางไว้ เพราะอะไรครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ย ที่ยุบพรรค ไทยรักไทยก็ชุดเดิมนั่นแหละมามีส่วนก่อตั้งพรรคพลังปวงปวงชนถูกไหมครับ แล้วจากพรรคพลังปวงชนก็มาเป็นพรรคเพื่อไทย ก็ชุดเดิม คณะเดิม
แต่มาตั้งพรรคใหม่ได้อ้าวคราวนี้รัฐธรรมนูลเขียนดักไว้ สิบปีนี้ไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ไม่ได้
ถัดมาที่ควรรู้ต่อก็คือว่า แกนนำของพรรค ที่ไม่ใช่กรรมการบริหาร แกนนำของพรรค คนสำคัญสำคัญแต่ไม่มีชื่อเป็นกรรมการบริหาร คนเหล่านี้ ย้ายไปอยู่พรรคอื่นได้
อ้าวมีใครมั่งล่ะครับไล่ลงมาตั้งแต่จตุรนต์ฉายแสงพิชัยนาลิปตพันธ์คุณวรวัฒน์คุณพวงเพชรชุนละเอียด หลายคนครับ ที่เกี่ยวข้องกับพรรคไทยรักไทยเป็นเบอร์ต้นๆณัฐวุฒิใสเกลือก็ใช่ ประพัฒน์จงสงวนก็ใช่ คนเหล่านี้ย้ายไปอยู่พรรคอื่นด้วย ได้ กฎหมายไม่ได้ห้าม
คำถามถัดมาก็คือว่า
กรรมการบริหารพรรค จะโดนคดีอาญาต่อไหมอันนี้ลุ้นกันเยอะ
พอไปดูคำตอบเรื่องนี้ ปรากฏว่ามีคำตอบจาก คุณธนกฤษวรธนัชชากุลครับ
ท่านเป็นอายการจังหวัดประจำสำนักงานอายการสูงสุด
คุณธนกฤษบอกว่าไม่มีกฎหมายใดกำหนดให้กกตต้องดำเนินคดีอาญาต่อกรรมการบริหารที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์
ฉะนั้น กรรมการบริหาร ไม่ต้องเจอคดีอาญาเหมือนที่กังวลกัน
แล้วผู้สมัคร ของพรรคไทยรักษาชาติล่ะ นี่รวมรวมกันทั้งสสเขต
ทั้งสมัครบัญชีรายชื่อสองร้อย
แปดสิบสองคน จะเอายังไงต่อ
มีคำตอบจากรองวิษณุเครืองามรองนายก ท่านบอกว่าต้องยุติการหาเสียงทันที
ถือว่าไม่ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งแล้ว
วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมใครไปกาบัตรเลือกผู้มีสิทธิ์ทสช ให้ถือว่าเป็นบัตรเสีย
ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรกต.

เลขากรกตบอกผมว่า
จากนี้ไปกรกตจะต้องเร่งทำประชาสัมพันธ์
ในคู่มือการเลือกตั้งก็มีรายชื่อของพรรคไทยรักษาชาติอยู่
ฉะนั้นต้องเร่งทำประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจว่าอย่าไปกาบัตรกาเบอร์ของ ไทยรักษาชาตินะ
กาไปก็เสียของ กาไปก็ถือว่าเป็นบัตรเสีย
อันนี้เป็นเรื่องของกรกตจะต้องเร่งดำเนินการทุกวิถีทาง
เหลือเวลาอยู่สิบห้าวัน ให้คนได้เข้าใจให้มากที่สุด
เท่าที่จะมากได้ เพื่อไม่ให้เป็นบัตรเสีย
ถัดมาที่ตั้งคำถามก็คือว่า แล้วเสียงของพรรคไทยรักษาชาติ
จะเทไปไหน คนที่ตั้งใจจะไปลงให้พรรคไทยรักษาชาติ
เนี่ยเขาคงตัดสินใจอยู่แล้วส่วนหนึ่งละว่าเอาละออกจากบ้านเข้าครูหา
ไปกาให้พรรคไทยรักษาชาติดีกว่า อาจจะชอบสสเขตหลายคนที่คาดว่า
จะได้เป็นสอสอเขต แล้วอาจจะชอบพักนี้ แล้วก็ช่วยไปกาให้
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สอสอเขต แต่ว่าจะเอาคะแนนไปรวมๆทำให้มี บัญชีรายชื่อ
ขึ้นมาอีกหลายตำแหน่งเพราะว่าแกนนำคนสำคัญสำคัญเนี่ย
ที่ไม่ใช่กรรมการบริหารพักเนี่ยไปอยู่ในบัญชีรายชื่อ
เขาประเมินกันว่าจะได้อาจจะได้ถึงยี่สิบเสียงนะครับ
จากบัญชีรายชื่อเนี่ย ฉะนั้นคนสำคัญสำคัญก็จะได้ไปเป็นสส
แล้วถ้าพอไม่มีพักนี้แล้วจะทำยังไงจะเทไปไหน
ก็มีเสียงวิเคราะห์เสียงประเมินมาจากคอการเมือง
จากนักวิชาการเอาง่ายเลย เทไปเลือกพรรคที่อยู่คนละฝั่ง
กับการสืบทอดอำนาจเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เขาจะเรียกว่าเป็นฝั่งประชาธิปไตยก็เรื่องของเขาให้เขาเรียกไป
แต่ว่าที่แน่ก็คือว่าเสียงเหล่านี้ จะไม่เทไปเลือก พักที่
เกี่ยวข้องกับการสืบทอดอำนาจอันนี้ก็รู้กันอยู่
อันนี้ชัดเจน พักที่ อยู่ในฝั่งที่เรียกว่า
อยู่ตรงกันข้ามกับฝ่ายสืบทอดอำนาจ อ่านี่ก็รู้รู้กันอยู่
เพื่อไทยอาจจะเทส่วนหนึ่งไหลไปส่วนหนึ่งไปกาให้เพื่อไทย
ส่วนหนึ่งไปกาให้เพื่อทำ อ้าว อาจจะไปพักอนาคตใหม่
อาจจะไปพักเสรีรวมไทย หรือพักอื่น ที่ประกาศอุดมการ
ชัดเจนว่าอยู่คนละฝั่งกับพรรคที่ สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
อันนี้เป็นอย่างนี้แง่ต้องว่ากันไปตามนี้
และสุดท้ายเออกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ไม่ใช่กรรมการบริหารนะโทษ แกนนำพรรคที่ไม่ใช่กรรมการบริหาร
เขาไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์เขาย้ายพักไปอยู่พักอื่นได้
แล้วเขาไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่บนเวทีหาเสียง
ไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตามเขตที่ พักนั้นพักนี้
สมมุติว่าพักเพื่อไทยไปหาเสียงแล้วคุณจตุรนไปปรากฏตัว
คุณณัฐวุฒิไปปรากฏตัวคล้ายกับว่าเอาละพักพวกผมถูกยุบไปแล้วนะ
ถ้าจะสนับสนุนแนวทางของผมก็ให้เลือกพักนี้แทน
อันนี้ทำได้หรือทำไม่ได้ แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย
เขาก็มีสิทธิ์เพราะว่าเขาเป็น ปัจเจกชนที่มีอิสระ
แต่ว่ามันถึงขั้นว่าถ้าไปทำอย่างนั้นเนี่ย
ต้องไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ช่วยการหาเสียงของกรกตหรือเปล่า
อันนี้เข้าไปพลิกกฎหมายดูอีก ต้องไปดูว่าการหาเสียงต้องมีผู้ช่วย
แล้วในผู้ช่วยนั้นต้องไปแจ้งชื่อกันไว้ อันนี้ต้องไปดูในรายละเอียด
นี่แหละครับคือผลพวงจากการยุบพักไทยรักษาชาติ
ที่นำมาฝากกันขีดเส้นใต้การเมืองของคืนนี้